สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องสองวันที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เองหลายพื้นที่ยังคงต้องเผชิญกับความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับเรื่องฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง
จากฝนจะหายแล้วสิ่งที่จะหายไปพร้อมกันก็คือเรื่องของกลุ่มเมฆนะครับ
ถ้าหากเราดูการคาดการณ์สถานการณ์กลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
หลังจากนี้สองวันพบว่าตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไป
กลุ่มเมฆที่ปกกลุ่มในเมืองของเรานั้นก็จะค่อยหาย
ท้องฟ้านั้นจะเริ่มกลับมาโป่งอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
ความร้อนในช่วงกลางวันนั้นก็จะกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่งครับ

ประกาศอย่างลมหนาวที่เข้ามาเยือนเมืองแถงของเราสัปดาห์ที่ภาพวันกลางประมาณก่อน

ความชื้นเข้ามาแทนที่แบบนี้ก็จะทำให้ช่วงกลางวัน
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องเตรียมรับมือกับความร้อนหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบครับอุณหภูมิบริเวณตอนกลางยังคงร้อนละอุครับสูงสุด
บริเวณตอนกลางยังอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ความร้อนนั้นจะร้อนกว่าช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับ
อย่างที่บอกก็คือแดดจะแรงเป็นพิเศษแต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
สังเกตว่ายังคงมีพื้นที่เขียวอากาศเย็นสบายในช่วงเช้า
เพราะว่าตอนนี้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับ
ยังได้สัมผัสกับลมเย็นบ้าง
ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนนะครับดูแลสภาพอากาศกันหน่อยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ก่อนจากกันครับช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนเราเห็นเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้จะพาไปดูฟ้าผ่าครับแต่พาไปดูในมุมมองจากนอกโลกกันบ้างนะครับ
ซึ่งดาวเทียมนี้ถือว่าเป็นดาวเทียมที่สามารถที่จะเก็บภาพการเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าที่เห็นแว๊บๆนี่แหละครับ
ภาพนี้ถ่ายได้ตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เป็นภาพปรากฏการณ์ฝนฟ้าขนองพายุเหนือเมืองเท็กซัสนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งภาพที่สร้างความตื่นตาตื่นใจนะครับ
ให้กับนักอุตุนิยมวิทยาทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั้งหมดในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ